ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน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

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

คุณอาภาพรนครสวรรค์เต็ม

ง
นะฮะก็คงจะทราบดีว่าสลับท่อน

ไม่เป็นไรร้องสลับท่อนยังดีดีกว่าร้องไม่ได้นะ

ใช่ ดีกว่าจอดำนะ

แต่ผมว่าที่ร้องกันก็ไม่มีใครร้องถูก

คงต้องสลับท่อนกันวุ่นวายไปหมด

พี่มารอดูตัวทาง เชื่อผม ตอนนี้ แล้วอย่าลืมนะคนสุดท้าย
นี่คือความหวังของพวกเรานะ ตอนนี้นะครับ
ทีมดาราศิลปินนะครับทั้งสี่ท่านร้องไปแล้วนะครับ
ถึงเพลงที่สองเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ผ่านเพลงที่สามนะครับ
เหลืออีกสองท่านนะฮะ
ตอนนี้นะครับขอขอบคุณคุณอาภพร

มีชายหนุ่มรูปงามมา

ตอนนี้นะครับผู้แข่งขันของเรานะครับ
ก็เหลืออีกเพียงสองท่านเท่านั้นเองคือคุณยิ่งยงนะครับกับคุณหนิม
ใครจะได้ขึ้นมาเป็นคนต่อไปก็เหมือนเดิม
รู้ชื่อเพลง กดปุ่มตอบเลย

ตกลงกันได้ว่าใครอยากร้องก่อนร้องหลังตกลงกันเลย
ได้นะครับพร้อมนะครับ พร้อมครับ

คุณหนิมกดได้ก่อนแน่นอนนะฮะ
คิดว่าชื่อเพลงอะไรครับคุณหนิมครับ

ไม่ได้ตั้งใจดำนะครับคุณหนีแม่เอฟตอบ

คุณอิมค่ะ เชิญด้านบนค่ะเชิญร้องได้ให้ล้านกับพวกเรา
เชิญเลยครับ

สดีครับ ยืนตรง

สดใสมาเลยนะฮะ เหมือนเป็นพวกบัลเล่อะไรขึ้น
คล้ายอย่างนี้เลยนะครับเป็นคนที่ตัวเล็กแต่
ดูธมัดทแมง ดูกระฉับดูกระฉับกระเฉง
ดูสวยดูสบายตาดูไม่ล็อกลื้อแต่งเยอะ

ปกติแล้วเป็นคนถนัดเพลงแนวไหนครับ

ชอบเต้นไปเรื่อยอย่างนี้ได้ค่ะ

จัดมา นี่ มาตรฐาน

ป่ะ ดู

เปาวลีมิวสิกมา ดูวัยรุ่น
น่าสงสาร
เย้

คุณป้านครสวรรค์
ดนตรี
สวัสดี

เมื่อกี้

แล้วถ้าเกิดหนิมได้เพลงที่สาม
พี่โยงมาเพลงที่สี่ก็อาจจะได้ถึงเพลงที่สี่

หรือจะอยู่ที่เพลงที่สามกันอย่างนี้
ร้องให้ดีร้องให้ถูกถ้าถูกเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว
จิตใจเราได้ทำด้วยอะไรนะเนี่ย

ใจไม่ได้สักบาท

อยู่นะครับสองหมื่นบาท ทำใจให้สบาย
มาฟังอินโทรกันก่อนนะครับว่าเพลงที่หนิมจะได้ต่อไปนี้จะเป็นเพลงอะไร
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

นึกเนื้อไว้เลยฮะนึกเนื้อไว้เลย
เฮ้อโอ้ย
เฮ้ยโย ฮิปปี้เย่ฮิปปี้เย่ นี่
มีแนวโน้มและทิศทางไปในทางที่ดีเพราะว่า intro มาปุ๊บนะคุณหนิมก็แบบ
นี่ไงเพลงของคุณฝนธนสุนทร

รู้จักค่ะแต่ว่าไม่ได้ร้องนานมากแล้วค่ะ
ก็ตัดสินใจดูช่วงนี้ยังมีเวลาตัดสินใจ
ตอนนี้นะครับมาตอบก่อนนะครับว่า

ไม่ใช้

แสดงว่ามีความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ

มาดูกันนะครับร้องได้ให้บุญวันนี้นะครับ

เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท

ดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลินจนเพลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้
เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อยากใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน
คนที่ไม่ใช่แฟ

ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้ เหงาก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทงไม่ได้

แค่คำเดียวการกุศล อืม หมาย

น่าจะผิดท่อนสลับท่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้สึกใช่ ใช่ฟังเพลิน
วันนี้นะครับทั้งหกท่าน
จะทำได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่ตอนนี้
ยังคงอยู่ที่เพลงที่สามอยู่

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ร้อง ได้หรือว่า

มาดูกันนะครับร้อง

ร้อง

นี่แหละคะเวทีร้องได้ให้ล้าน
ที่เขาบอกว่าปราบเซียนมานักต่อนัก
แล้วนะคะ ยิ้มก็ตื่นเต้นมากๆ

เลยยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ยิ้มด้วยวันที่